มาดูคดีเงินอาม่าหวยหายออกจากบัญชีไป สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท

มีการสืบจากบัญชี
ก็มีทนายความมีลูกชายแล้วก็มีหลานสาว
สืบไปสืบมารู้แล้วหายไปได้ยังไง

เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการเบิกเงิน
ในขณะที่อาม่าป่วยอยู่ในโรงพยาบาลปี สองพันห้า
แล้วโอนออกไปจากบัญชีอาม่าตั้งสองร้อยห้าสิบล้านบาท
วันนี้อาม่านะคะเอาหลักฐานต่างมาให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ
นางหวยศรีวิรัตน์หรืออาม่าหวยพร้อมครอบครัว
และนายอนัญชัยชัยเดชทนายความค่ะ
ร่วมกันชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็เอาหลักฐานสำคัญต่าง
มาให้ทีมข่าวดูในคดีที่มีการฟ้องร้อง
นางมาวดีศรีวิรัตน์ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
ลูกสาวคนที่สองกรณีที่ไปเปลี่ยนแปลงสิทธิ์

ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้
ไม่ได้รับอนุญาตเลยจากทางอาม่า
ซึ่งตอนนั้นอาม่านอนรักษาอาการป่วยอยู่ในโรงพยาบาลปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทำให้อาม่าสูญเงินออกจากบัญชีไป สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ทนายความนะคะเปิดเผยว่าการที่ลูกสาวคนที่สองและทนายความ
อ้างว่าพี่สะพ้ายและหลาน
คืออ้างคนอื่นว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด
ตรงนี้มีข้อเท็จจริงมีหลักฐานชัดเจนว่า
ลูกสาวคนที่สองที่ชื่อนางมาวดีเกี่ยวข้องกับการหายไป
เงินในบัญชีอาม่ามีเอกสารการเปลี่ยนแปลง
เงื่อนไขการเบิกถอนเงินจากการลงลายมือชื่อ
ไปเป็นการปั๊มลายนิ้วมือเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร
วิธีการก็คือไปเอาใบรับรองแพทย์
จากคุณหมอในช่วงที่อาม่าป่วยอยู่ในโรงพยาบาล
เอามาให้ทางธนาคารเพื่อยืนยันว่า
อาม่าไม่สามารถเซ็นชื่อตัวเองได้
ให้ใช้วิธีการปั๊มลายนิ้วมือ
ทนายความชี้แจงว่ามันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงครับ
เพราะว่าแม้ว่าอาม่าหวยจะป่วยในช่วงเวลานั้น
แต่อาม่าสามารถจับปากกาได้เขียนชื่อตัวเอง

ไม่จำเป็นต้องปั๊มลายนิ้วมือ
และช่วงเวลานี้อาม่าก็โชว์ยกมือ
โชว์จับปากกาเซ็นชื่อตัวเองให้นักข่าวดูได้ด้วย
ตอนป่วยฉันก็ทำได้และตอนนี้ฉันก็ยังเซ็นชื่อตัวเองได้ด้วย

อกจากนี้ไปพบหลักฐานบัญชีธนาคาร
การซื้อกองทุนต่างหลายบัญชี

นอกจากนี้มีการพบเส้นทางการโอนเงินมากถึงหลักหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยค่ะ
ช่วงที่อาม่าบอกว่าถึงแม้ว่าอาม่าจะอ่อนแรงแล้วเนี่ยนะคะ
แต่อาม่าก็บอกฉันเซ็นชื่อตัวเองได้

ซึ่งเส้นทางทางการเงินที่มีการโอนออกไป
กองทุนที่ถูกซื้อในชื่อของนางมาวดี
ประเด็นนี้ขัดแย้งกับรายรับของนางมาวดี
ซึ่งอาม่าหวยให้เงินเดือนลูกสาวคนนี้เดือนละสองหมื่นบาท
แต่เอาเงินไหนล่ะไปซื้อกองทุน

สรุปแล้วตัวเองมีเงินตั้งสามร้อยหกสิบหกล้านบาทในบัญชี

จะสะสมกี่ร้อยปีนะคะถึงจะได้สามร้อยหกสิบหกล้านบาทเนี่ยนะคะ
ส่วนที่นางมาวดีอ้างว่าเงินในบัญชีของอาม่าหวยนะ
ที่บอกว่ามีสองร้อยห้าสิบล้านบาทตามที่แม่ฟ้องตัวเอง
ไม่จริงอาม่าน่ะมีร้อยกว่าล้านเท่านั้น
บอกแบบนี้นะหายไปครึ่งหนึ่งเลย
และอธิบายว่าเงินที่มันหายไป
ก็เพราะไปถอนมาแบ่งกับพี่ชาย
คนละ สามสิบ ล้านบาท ก็คือเป็น หกสิบ ล้านบาท
ส่วนเงินที่เหลือคืนให้อาม่าไปแล้ว

ก็คืนให้เป็นค่ารักษาพยาบาลจ่ายเงินไปให้เรียบร้อยแล้ว
ประเด็นนี้นะคะลูกชายอีกหนึ่งคน
ที่ช่วยอาม่าสืบจากบัญชีที่ชื่อว่านายมานพ
ยืนยันว่า สามสิบ ล้านบาทที่แบ่งกับนางมาวดี
ทำไมผมไม่เคยได้รับเงิน สามสิบ ล้านบาทนั้น
แต่บอกว่าการที่ได้สามสิบล้านบาทก่อนหน้านี้ผมเคยได้
แต่ผมไม่ได้แบ่งกับน้องสาวนะ
ผมได้จากอาม่าเป็นคนให้ผมมีการโอนเงินให้
เพราะเอาไปทำธุรกิจไม่ได้เป็นมรดก
แต่อย่างใดนะคะฟังเสียงนายมานพหน่อยค่ะ
ผมก็ถามเฮ้ย มันก็บอกไม่มีแม่ความจำเสื่อมอะไรอย่างนี้
แต่แม่ผมก็จำได้ไงรหัสตู้เซฟเขายังจำได้

เขาก็เซาซีจนผมบอกอะ โอเคให้ลูกสาวไปดำเนินการแล้วกัน
ผมก็มอบอำนาจให้ลูกสาวไป
ทรัพย์สินอย่างอื่นที่เขาอ้างว่ามีการแบ่งกันก็ไม่เคยแบ่ง
อันนี้แม่เขาไม่ได้แบ่งมันเป็นคนจัดการเอง
น้องสาวเป็นคนจัดการเองอะจนผมบอกเออช่างมึงมึงจะเอาอะไรไปก็เอาไปอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้นางมาวดีที่ตอนนี้กลายเป็นจำเลยไปแล้วเนี่ย
ก็คือการที่ไปเซ็นยกย้ายถ่ายโอนเงินจากบัญชีของอาม่า

ดิฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยักย้ายถ่ายเทเงินของอาม่าเลยนะ
แต่คนที่เกี่ยวข้องก็คือลูกสะพ้าย
คือแฟนของคนนี้แล้วก็หลานสาว
สรุปแล้วนะคะภรรยาของนายมานพที่ถูกกล่าวอ้าง
เธอออกมายืนยันแล้วไม่เคยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เลย
ก็คือคนนี้ค่ะสวมเสื้อสีขาวใส่แว่นเนี่ยนะคะ
และไม่เคยเกี่ยวข้องกับการแบ่งมรดกของครอบครัวนี้
หรือแม้แต่ยุโยงให้แม่ลูกเขาทะเลาะกัน
เพราะมันเป็นเรื่องของครอบครัวสามีดิฉันไม่เกี่ยวข้องเลย
และในการแถลงข่าววันนี้นะคะ
อาม่าถามว่าถูกถามว่าเป็นความประสงค์ของอาม่าเองหรือเปล่าคะ
ที่จะฟ้องร้องลูกสาวของตัวเอง
อาม่าตอบว่าใช่ค่ะ
ดิฉันจะฟ้องลูกสาวตัวเองที่มีชื่อว่านางมาวดี

ดิฉันเองนี่แหละค่ะที่ฉันอยากฟ้อง
เป็นความประสงค์ของดิฉันเองยืนยันแบบนี้นะคะ
และวันศุกร์นี้ค่ะสารจังหวัดพระขนง
คู่ความทั้งสองฝ่ายก็คือแม่กับลูก

แม่กับลูกต้องมาไกล่เกลี่ยกันในช่วงเช้านะคะ
ซึ่งนายอนันตชัยทนายและครอบครัวของอาม่าเอง
ยืนยันจะไปตามนัดแต่ไม่เจรจากลายเกลี่ยใดกับลูกสาวแล้ว
แต่จะไปคุยกับทางธนาคารเท่านั้น
เพื่อจุดประสงค์นำเงินมาคืนให้กับอาม่าหวย
เพราะหลังจากที่ไปเจอหลักฐานว่านางมาวดีลูกสาวคนที่สองเนี่ย
ยักย้ายถ่ายเทแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารขึ้นมา
ไปเจอว่ามีคนในธนาคารอีกสี่คนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคนที่มีส่วนกับคดีนี้
ก็จะต้องช่วยเหลือในการเอาเงินมาคืนอาม่าด้วย สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท